มาต่อกันที่ฟุตบอลไทยนะคะ โตโยต้าไทยลีก สองพันสิบเก้า นัดที่ ห้า ของฤดูกาลค่ะ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านพบกับสมุทรปราการซิตี้นาทีที่ สี่สิบสอง เป็นกรกฎวิริยะอุดมสิริค่ะ
กระดกบอลเข้าไปอย่างสวยงามให้บุรีรัมย์ขึ้นนำก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ในครึ่งแรก
ครึ่งหลังนะคะเปโดจูเนียค่ะเหมาคนเดียวสองลูกนะคะ
ลูกแรกจากจุดโทษนาทีที่หกสิบห้า ลูกนี้ค่ะ
และอีกหนึ่งลูกนะคะก็เป็นเปโดรจูเนียร์ค่ะที่โหม่งเข้าไปนะคะนาทีที่เจ็ดสิบ
มงจังหวะนี้นะคะเป็นประตูที่สองของตัวเอง
แล้วก็ช่วยให้ปราสาทสายฟ้าหนีห่างเป็นสามประตูต่อศูนย์
แต่ว่าสมุทรปราการไม่ยอมแพ้ง่ายๆนะคะ ก็ยิงคืนได้จากจอโคโค่นาทีที่ แปดสิบ
และก็ได้อีกหนึ่งลูกจากพิชาอุทานาทีที่ แปดสิบสาม แต่สุดท้ายไล่ไม่ทันค่ะ
จบเกมเป็นบุรีรัมย์ที่เฉือนชนะไป สาม ประตูต่อสอง เก็บเพิ่มเป็น สิบเอ็ด คะแนน
ขึ้นมาเป็นจ่าฝูงครั้งแรกในฤดูกาลนี้แต่ว่าแข่งมากกว่าประจวบ เอฟ ซี ที่มีเก้าคะแนนอยู่หนึ่งนัดค่ะ
ส่วนสมุทรประการมีเจ็ดคะแนนรั้งอันดับที่เจ็ดค่ะ
ผลคู่อื่นนะคะนครราชศรีมาก็เสมอกับแบงคอกยูเนเต็ดหนึ่งประตูต่อหนึ่ง
และการท่า การท่าเรือค่ะก็บุกไปแพ้สุโขทัยหนึ่งประตูต่อสามนะคะ
ก็เป็นการท่าเรือที่แพ้นัดแรกในซีซั่นนี้ค่ะ